มาดูเรื่องของความเชื่อเรื่องนี้กันนะครับ
เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เราเคยนำเสนอข่าวไปนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกับสามแม่ลูก
คือคุณแม่บอกว่าลูกเนี่ยถูกเหมือนกับวิญญาณ

ข่าวนี้เราเคยนำเสนอไปจริงบ้านนี้เขามีพี่น้องสามคน

แต่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเกิดกับลูกสาววัยสิบสามปี
แล้วลูกสาววัยเจ็ดปีก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย

เหมือนสัมผัสกับวิญญาณได้ตลอดเวลา
โดยเฉพาะลูกสาววัยสิบสามปี
เมื่อกี้เห็นนอนนิ่งใช่ไหม

แต่เขาบอกว่าถูกดึงวิญญาณออกจากร่างไปแล้ว

ส่วนเด็กสาวเด็กหญิงคนนี้ก็เหมือนเห็นพี่
ว่าโดนวิญญาณดึงไปนะครับ
แล้วก็เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมคือมันเกิดมาอยู่เรื่อยนะ
จนล่าสุดก็มีอีกเจอกับน้องวัยสิบสามปี
แม่เขาก็บอกว่าหูไม่ไหวแล้วไม่รู้จะทำยังไง
หมอปลาก็เคยไปพิสูจน์เรื่องราวลี้ลับนี้ที่เพชรบูรณ์มาแล้วนะ
แล้วเมื่อวานแม่ก็ตัดสินใจเอาลูกสาววัยสิบสามปีเนี่ยนะ
พาไปหาสำนักอาจารย์ออสที่บ้านผู้เตยอำเภอวิเชียรบุรี

พอแม่บอกว่าลูกฉันเนี่ยยังโดนอะไรก็ไม่รู้
ก่อกวนนี่มากันหมดเลยค่ะ
ทั้งลูกสาววัยสิบสามกับน้องเจ็ดขวบเนี่ยนะคะ
แม่ก็อยากให้พึ่งบารมีพ่อปู่ใหญ่พ่อแก่เนี่ย
ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายไปถึงปั๊บที่สำนักอาจารย์ออสเนี่ย
ก็เจอกับอาจารย์ออสหรือว่านายอำนาจโพนอก
ซึ่งชาวบ้านเขาก็ให้ความนับถือศรัทธา
ทีนี้อาจารย์ออสก็พาทั้งสามแม่ลูกเนี่ยนะคะ
มาทำพิธีเป็นพิธีบูชาครู
แล้วก็ให้ถอดพวกเครื่องรางของขลังต่างที่คล้องคออยู่
ได้สายสินอาจารย์ออสก็ให้ตัดออกทั้งหมด
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยอาจารย์ก็มีการประพรมน้ำพุทธมนต์
แล้วก็ทำพิธีตัดเวรตัดกรรม
เพื่อเป็นการป้องกันพวกสิ่งต่างที่มันเป็นสิ่งลี้ลับ
แล้วก็มองไม่เห็นดูช่วงที่มีการทำพิธีก่อนหน่อยค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมจังหวะช่วงที่อาจารย์ออส
ทำพิธีให้กับทั้งสามแม่ลูกเนี่ยนะคะ
หน้าสีตาของทั้งสามคนก็ดูมีชีวิตชีวาผ่อนคลายขึ้น
โล่งใจขึ้นนักข่าวของเราก็คุยกับคุณแม่แหละ
ว่าแม่ที่มาหาอาจารย์ออสเนี่ยเพราะอะไร
แม่บอกว่าโอ้โหก็มันยังมีเรื่องอะสิ
เหมือนกับมีอะไรก็ไม่รู้มาก่อกวนลูกสาวแม่
โดยเฉพาะคนอายุสิบสามเนี่ยอย่างวันก่อนเนี่ยนะ
ลูกแม่เนี่ยโดนอะไรสักอย่างเนี่ยมันทำกับอวัยวะภายใน

ร่างกายของน้องคุณผู้ชมมีอาการกระตุก
กระตุกอย่างแรงจนน้องปวดในท้อง
แล้วก็เป็นอยู่สักพักนึงค่ะอันนี้เหตุการณ์หนึ่งนะ
ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อสองวันก่อน
กลางดึกเลยค่ะเพราะว่าลูกวัยสิบสามปีเนี่ยบอกว่าปวดมาก
ปวดตาเหมือนกับมีเล็บยาวมาจิ้มลูกตาทั้งสองข้าง
อันนี้น้องเป็นอยู่แป๊บนึงค่ะแล้วแม่บอกว่า
พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแม่ก็ไม่รู้จะทำยังไง
สงสารลูกก็สงสารให้ลูกกินน้ำมนต์
แล้วก็พาไปหาพระที่อยู่ใกล้ๆบ้านให้ช่วยทำพิธีอาการก็ดีขึ้นนะแต่เหมือนกับสิ่งลี้ลับเนี่ยยังคงแฝงอยู่ยังคง

ลูกสาวอายุสิบสามจ้ะ อายุสิบ

ตอนที่จิ้มลูกตาเป็นแป๊บเดียวค่ะ
ไอ้ที่ว่าโดนกระตุกเหมือนดึงข้างในนาน
เขาร้องเขาจุกเขาร้อง
แล้วหลังจากทำพิธีไปแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ

หลังจากทำพิธีเสร็จแล้วคนทำพิธีให้

อาจารย์ออสก็ย้ำนะอยากให้สามแม่ลูกเนี่ยคือมีพระ
พุทธเจ้าเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ หลังจากทำพิธีเสร็จเนี่ยเห็นว่าสามแม่ลูกมีอาการดีขึ้น เด็กๆก็ร่าเริงขึ้น อาจารย์ออสเองก็
สบายใจขึ้นเหมือนกันนะคะ สบายใจด้วย

ว่าสิ่งไหนควรทำสิ่งไหนไม่ควรทำ
ควรยึดถือสิ่งไหนมากกว่า
เพราะวันนี้อาจารย์ก็สอนเขาไปหลายอย่าง

อาจารย์ก็บอกให้บูชาแค่คุณพ่อกับคุณแม่แล้วก็

อาจารย์ว่าดีเลยการันตี
เพราะว่าเคสแบบนี้อาจารย์มีเยอะ
แล้วก็ย้ำกับเด็กนะคะบอกว่า
ให้นึกถึงคือนึกถึงพระพุทธเจ้า

หลังจากนี้อาการน่าจะดีขึ้นนะคะ